เราตามความคืบหน้ากรณีที่มีคนไปพบผู้หญิงคนหนึ่งเป็นม่ายสาวหน้าตาดีกับเพื่อนชายคนหนึ่งนะคะ
ล่าสุดเมื่อวานนี้ช่วงค่ำนะคะตำรวจสามารถตามไปจับกลุ่มตัวคนก่อเหตุได้แล้วนะคะ
ฝ่ายหญิงที่เสียชีวิตเนี่ยชื่อว่านางสาวกมลทิพย์ศพกระสิบ
อายุสี่สิบเอ็ดปีหรือว่าคุณกุ้งส่วนฝ่ายชายอีกศพหนึ่งเนี่ย
ชื่อว่านายเจริญมณีอายุห้าสิบปีทั้งสองถูกฆ่ายัดใส่ถุง
ทิ้งไว้บริเวณสวนหลังบ้านของบ้านเลขที่สี่สิบหมู่ที่หก
ตำบลศพเปิงอำเภอแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่นะคะ
ทีนี้ความคืบหน้าค่ะเราไปพูดคุยกับพลตำรวจตรีพิเชษ
จิรนันตสินผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดเชียงใหม่นะคะ
ในไข่หรือชื่อจริงก็คือนายวสันต์อินทรจักรอายุสี่สิบสามปีตามไปจับกุมมาได้นี่ค่ะคุณจับกุมได้คาบ้านพักของย่าแบบนี้นะคะผู้การจังหวัดเชียงใหม่ผู้การพิเชษเล่าบอกว่า ได้ทำการจับ
นายไข่ผู้ต้องหาขณะที่หลบหนีไปบวชที่วัดป่าแห่งหนึ่ง
ในอำเภอเชียงดาวตั้งใจว่าจะชดใช้กรรมที่ก่อไว้ก็คือฆ่าสองศพเนี่ยนะคะ
ส่วนเรื่องที่หนีมาบ้านญาติในอำเภอเชียงดาวแล้วเขียนจดหมายลาตายนั้น
ตั้งใจว่าจะฆ่าตัวตายจริงแต่สุดท้ายเปลี่ยนใจไม่ฆ่าตัวตาย
ตัดสินใจหนีความผิดด้วยการบวชนะคะแต่ระหว่างที่กำลังจะเตรียมพิธีบวช
ก็ถูกตำรวจตามจับกุมได้แบบนี้ค่ะผู้การจังหวัดเชียงใหม่เล่าต่อบอกว่า
พฤติกรรมของนายไข่เริ่มมาจากในไข่เนี่ย
กลับมาจากข้างนอกกับผู้ตายก็คือนางสาวกุ้งแล้วมาทะเลาะมีปากเสียงกัน
จากนั้นนางสาวกุ้งก็เดินไปปอกผลไม้ที่โรงจอดรถ
ลักษณะคือจะหนีปัญหาไม่อยากทะเลาะแล้วนะคะ
ทำให้ในไข่ไม่พอใจเดินตามมาหยิบอาวุธปืนขึ้นมา
จ่อยิงนางสาวกุ้งที่ท้ายทอยขณะที่นางสาวกุ้งนั่งหันหลังให้
จนกระทั่งเสียชีวิต ผู้การจังหวัดเชียงใหม่เล่าต่อบอกว่า
จากนั้นนายวสันได้มีการนำร่างของนางสาวกุ้งเนี่ย
ใส่ถุงพลาสติกที่วางไว้ที่โรงจอดรถแล้วอุ้มร่างของนางสาวกุ้ง
ขึ้นไปที่เบาะหลังฟอร์จูเนอร์ของนางสาวกุ้งเองแหละค่ะแต่ระหว่างที่
กำลังนำร่างของนางสาวกุ้งไปที่เบาะหลังเกิดนึกขึ้นได้
ว่าจริงแล้วนางสาวกุ้งเนี่ยมีผู้ชายอีกคนหนึ่งที่มาติดพันธุ์
ก็เลยเอาโทรศัพท์มือถือของนางสาวกุ้งมาแชทไลน์หานายเจริญ
ก็คืออีกศพหนึ่งนะคะเพื่อหลอกล่อให้นายเจริญเนี่ยมาหา
กระทั่งนายเจริญมาถึงที่บ้านของนางสาวกุ้งในช่วงเช้ามืดของวันอาทิตย์ ยี่สิบสี่
ก็กลายเป็นว่าในไข่คนเดียวสังหารไปสองศพ
แล้วก็ลากร่างของนายเจริญเนี่ยรวมถึงร่างของนางสากุ้งเนี่ย
ทิ้งไว้ใต้ถุนใต้ต้นขนุนในสวนหลังบ้าน
แล้วขับรถของตัวเองหลบหนีไปนะคะ
เบื้องต้นตำรวจในท้องที่บอกว่าเตรียมที่จะนำตัวนายไข่
ทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
คือต้องบอกว่าตำรวจในท้องที่จังหวัดเชียงใหม่ทำงานไวนะคะ
เหตุการณ์เกิดไม่ทันไรก็จับกลุ่มตัวผู้ก่อเหตุได้แล้วค่ะ